นี่บางคนบอกว่าคือทำไมสะพานลอยมาแค่ครึ่งเดียวอะคะ

ให้ใครข้ามอะ นี่มากับโครงการคนละครึ่งเหรอคะ หรือยังไงหรือยังไง
ที่มาแค่ครึ่งเดียวแบบนี้อ่าปลอดภัยบนสะพานลอย
แต่วัดดวงบนถนนอีกครึ่งหนึ่ง เออ โอ้นั่นสิ
ยังไงดีอะพี่เบิร์ตต้องข้ามยังไงพี่บอกหน่อยสิ
ถึงจะปลอดภัย ข้ามยังไงเหรอแผนขวามาแผนขวามา
จะเห็นทางม้าลายเขามีทางม้าลายให้เดินไปข้ามสะพานลอยไง
ไหนอะ อันนี้เหรอ นี่ไง อ๋อข้ามข้ามทางม้าลายก่อนไปเกาะกลาง คุณก็เอาชีวิต ข้ามทางม้าลายให้ได้ก่อนแล้วคุณจะ
ไปปลอดภัยที่ตรงกลางถนน เออ ครับผม ฮะ ช่วยเอาชีวิตข้ามทางม้าลายให้รอดก่อน เออ ชีวิตคือเกม เราต้องเล่นเกมกันแบบนี้ ต้องปลอดภัยตรงทางม้าลายให้ได้ก่อนค่ะ
แล้วค่อยไปอยู่บนเกาะกลางแล้วค่อยไปขึ้นสะพานลอยข้ามไปฝั่งกระโน้น
มันยังไงเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าสมมุตินะไอ้สะพานลอยมันมาก่อน
แล้วขยายถนนโอเคล่ะเข้าใจแต่พอขยายถนนเสร็จอะ
ก็ทำสะพานลอยให้มันถึงฝั่งนี้เลยได้ไหม

ทำได้ทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ

บอกค่ะปักหมุดให้ช้าและชัด
หน้าวัดเขานิพันธ์อำเภอเวียงสะ
จังหวัดสุราธานี
จังหวัดใครเหรอคะใครเป็นสอสออะ

นี่แหละค่ะครึ่งกลางแบบนี้
แล้วดูอะไรดูจากหน้าจอนะ
ภาพรวมถนนเส้นนี้เห็นไหมคะ

รถบรรทุกขนาดใหญ่ด้วยความเร็วสูงทั้งนั้น
เพราะเส้นทางนี้วิ่งระหว่างจังหวัด
บางคนตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนพี่เบิร์ตเลยเอ๊ะ
หรือสะพานลอยมาก่อนการทำถนน

มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ครึ่งกลางแบบนี้
แต่แต่มันคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไงคะ

แล้วแม้กระนั้นก็ตามถึงแม้ว่ามีทางมาลาย

ชนตรงทางม้าลายนำเสนอข่าวบ่อยมากเลย
และทางมาลายที่ชนกันก็ในกรุงเทพนะ
แต่นี่ต่างจังหวัดแล้วรถใหญ่รถมาเร็วด้วย
ด้วยวิ่งเร็วด้วยนะคะเอาไงดีพวกเรา
ฝากฝากด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ในท้องที่นะคะ